ข่าวนี้ใครเจอแบบนี้ก็ต้องงงเนี่ยนะคะ
มีวัยรุ่นสี่คนกำลังนั่งเล่นเกมอย่างเมามาเลยสนุกสนานค่ะ
ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งถีบประตูเข้ามาเลย

คุณดูสิเออนะ
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันหน่อยนะคะ
มันเกิดขึ้นอย่างไรกันบ้าง

นี่ค่ะ เสียงผู้หญิงเนี่ยคือเป็นน้องสาวคนที่ถูกแทงนะ
ก็บอกว่าจะเอาเรื่องอย่างเดียวคือจะแจ้งตำรวจนะคะ
พร้อมระบุข้อความบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่นิรันดร์เรสเดนต์ ห้า ตึกวี
ผู้ก่อเหตุทำมาแล้วหลายครั้งก็รอดมาตลอด

นะหมายถึงคนก่อเหตุอะมันมีอาการเมายาบ้าเที่ยวเดินไปตามห้องคนนั้นทีคนนี้ที
ห้องพักนะคะไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวเดินไปเดินมานะคะ
ห้องที่เป็นผู้หญิงอยู่คนเดียวผู้หญิงก็ถูกลวนลามแต่ไม่มีใครกล้าแจ้งความ

เพราะว่าคนก่อเหตุสนิทกับนิติของห้องพักเป็นอย่างดี

ผู้หญิงคนหนึ่งอยู่กับพี่ชายจู่มันพังประตูเข้ามา
คนที่เป็นพี่ชายถูกล็อกคอ
โดนมันใช้มีดจ้วงแทงไปที่แขนต้องเย็บห้าสิบเข็ม
้วงแทงไปที่ขาต้องเย็บ๖๐เข็ม
ส่วนน้องสาวก็คือเสียงคุณผู้หญิงเมื่อสักครู่หลบได้ทัน
พอคลิปนี้ปรากฏออกมานะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่

ตั้งอยู่ที่ซอยสุภาพงสามย่านศรีนคริน

ห้องเกิดเหตุเป็นห้องเช่าของนายวัฒพลยาจิต
คนบาดเจ็บอายุยี่สิบปี
อยู่ชั้นห้าเพิ่งมาเช่าได้สักประมาณสองสัปดาห์
ก่อนเกิดเหตุส่วนคนแทงชื่อว่านายมดอายุ
สักประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าปีอาศัยอยู่ชั้นสามคนเดียว
ห้องนี้แม่ของนายมดซื้อไว้ให้ นายวัฒพลคนเจ็บ
เล่าบอกว่าช่วงสี่โมงเย็นของวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
กำลังนั่งเล่นเกมกับเพื่อนรวมสี่คนภายในห้องพัก
จู่นายมดคนก่อเหตุถีบประตูเข้ามาเลยค่ะ
แล้วบุกเข้ามาแทงทันทีโดยไม่ได้ตั้งตัวมาก่อน

ตนเองได้รับบาดเจ็บอย่างที่บอกไปนะคะ
หลังก่อเหตุเสร็จปุ๊บมดหนีเลยค่ะ
ล่าสุดพ่อของนายมดได้เข้ามาเจรจาด้วยแล้วนะคะเบื้องต้น
ตอนนี้ยังไม่มีการรับผิดชอบเรื่องของค่ารักษาพยาบาลแต่อย่างใดค่ะ
ค่ะ คือในโพสต์อะเขาบอกว่า มดอะเขารู้จักกับนิติ อันนี้มันจริงเท็จแค่ไหนถึง เขาอยู่มานานเลยพี่ ห้องเขาก็ แล้วผมเป็นห้องเช่าอะเขาจะอะไรใหม่ แต่ เจ้าของ เขาอยู่มาตั้งแต่เด็กแล้ว
ผมจะดูดิว่าเขาจะคืนห้องไหมถ้าเขาคืนห้องมันก็ต้องเป็นพวกเดียวกันถูกป่ะพี่
ถ้าเขาบอกว่าเขาพูดคนพูดเองว่าเขาจะไม่ให้อยู่ถูกไหมคนแบบนี้จะให้อยู่ได้ไง
นี่ยังไม่มาดูเลยผมอะไรอะไรเลย

ใคร อืมแทงท่าไหนเนี่ยกระโจนมาแล้วเราล้มเหรอหรือยังไงเอ่ย พ่อเขา

อืมก็คือเขาแทงแขนก่อนแล้วค่อยแทงขา แทงหัว
หัว หัวแล้วแขนจะ
มันก็เลยโดนแขน อืมอืมอืม แทงขาแต่ขามันดึงไม่ออกแล้วพี่มันติด

ปล่อย ตะลุมบอลมันอยู่นานไหม นิดเดียวแป๊บเดียวเลยพี่

คนที่ก่อเหตุที่ชื่อว่านายมดตอนนี้กลายเป็นผู้ต้องหา

เพราะอะไรเพราะว่าไปคุยกับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในระแวกนั้น

ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าจริงแล้วนายมดเนี่ย
เป็นคนชอบดมกาวก่อกวนชาวบ้านในระแวกนี้ทุกวัน
บางวันก็เข้าไปขอข้าวกินบ้าง
บางวันก็เข้าไปขอเงินบ้าง
ก่อความเดือดร้อนรำคาญ
และไม่มีใครกล้ายุ่งกับนายมด
เพราะเป็นคนติดกาวติดกาว

พ่อของตัวมันเองก็ยังจะไปทำร้ายนะ

ตำรวจสนพระขนงตอนนี้เตรียมเรียกผู้บาดเจ็บ
และพ่อของนายมดเข้าไปสอบปากคำอีกครั้ง

ลูกผู้ชายตัวจริงทำแล้วก็ต้องหนีสิคะ